แต่ละสโมสรที่มีชื่ออยู่ในข่ายติดทีมชาติ
รู้ตัวจะได้เตรียมตัวนะครับก่อนจะปิดเล็กแรก

หากรู้ว่าต้องเจอทีมไหนบ้าง
ก็จะได้วางแผนถูกนะครับในแต่ละเดือน
ว่าต้องซ้อมแล้วก็เตรียมตัวเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ก่อนจะลงแข่งทั้งสองรายการแล้วก็จะประกาศรายชื่อ
ที่จะอุ่นเครื่องกับจีนต่อไป
ส่วนเกมกับจีนครับทีมอันดับหกของเอเชีย
ก็จะเป็นการทดสอบทีมไทยว่าพร้อมแค่ไหน
สำหรับเอเชียนคลับซึ่งจะเรียกเก็บตัววันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
โดยช่วงก่อนแข่งห้าวันนะครับ

แล้วก็พัฒนามิติต่างในเกมที่ทีมชาติไทยนั้นยังขาดหายอยู่
เน้นย้ำครับโปรแกรมในการอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีนครับ
วันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้เข้าสัญญาณเวลาสิบแปดนาฬิกา
ก็จะเริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
ฟุตซอลสาวไทยที่โปรแกรมในการเล่นชิงแชมป์เอเชียครับ
ก็เดินทางเข้าพบนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ผู้เล่นพร้อมกับสตาร์ฟโค้ชนะครับ
ก็ไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่สองถึงสิบสองพฤษภาคมนี้
หมายคือการเป็นแชมป์เอเชียให้ได้
คุณอดีศักดิ์แล้วก็พอแป้งนะครับคุณกมลวันวงวิลัยผู้จัดการทีม
ก็บอกว่าตอนนี้ทีมจิตใจนั้นแข็งแกร่งมาก
เตะทุกคนนั้นมั่นใจมากกว่าตอนคว้าเหรียญทองเอเชียอินดอร์เกมด้วยซ้ำ
แล้วก็ยังคงยึดผู้เล่นชุดเดิมอยู่
โดยหลายคนนั้นมีงานการทำที่ดีนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แล้วก็พร้อมกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ

ใครสนใจไปรับบัตรได้หน้าสนาม

ไทยจะลงเล่นที่อินดอร์สเตดียมหัวมาก

ก็อยากให้แฟนฟุตซอลไทยนั้นไปเชียร์ถึงขอบสนามเกมแรก

วันพรุ่งนี้นัดที่สองเจออินโดนีเซีย